ไปดูเวลาคุณซื้ออาหารสำเร็จรูปมาทานที่บ้าน
ทุกคนมีประสบการณ์แบบนี้เวลาคุณซื้อถุงแกงข้าวแกง
ใส่ถุงโอ้ยแกะไม่ออกบางทีคืออื้อหือ
แม่ค้ามัดแน่นมากเหมือนให้แกะไปถึงพรุ่งนี้
หิวก็หิวแกะไม่ออกอะถ้าแกะไม่ออกแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้

ดีไหมคะ ไม่ดีค่ะอย่าหาทำค่ะ ไม่อะครับ
ไม่ได้กินด้วยครับ ไม่ได้กินและไม่ดีด้วย
เลอะเทอะไปหมดเลย มันมีวิธีเยอะแยะมากมาย

รูดรูดรูดออกใช่ไหม ฮะ ทำไม น้องใบตอง รูดไม่ดี ทำไมอะ
มันยิ่งมันยิ่งรัดกันมั่วไปหมด มันยิ่งมั่ว
รูดนี่ยิ่งมั่วเลยอึดอัดใช่เอายังไงดีคุณเอามีดอะตรงนั้นมันไม่มีมีด

ถุงแล้วดูดเอา จะได้กินไหมอะ จริงๆดิฉันว่าทุกคนมีปัญหากับการที่บางทีมันแกะถุงแกงไม่อ

เพราะว่าเขามัดแน่นนะคะ
ลองหากันไกลหรืออะไรอย่างที่คุณชนะบอก
มีดมีดนะมาปาดมาตัดดู
จะได้เหลือกับข้าวไว้ทานบ้าง
ถ้าคุณบีบแบบนี้ ไม่เหลืออะไรเลย

คุณแกะน้ำไอ้น้ำปลาที่อยู่ในถุงแกะไม่ออกทำไง คุณ กัด
กัด แล้วมันพุ่งเข้าหน้า คุณคุณแค่น้ำปลาดิฉันอะ ปลาร้า

สุดต้องเปลี่ยนชุดอาบน้ำจริง